มาถึงชาญชาลาสามสิบสองกรุงเทพอุบลโอ้ยถึงเมืองเฮือนเท่าแล้ว
คุณผู้ชมค่ะเตรียมพร้อมกลับบ้านสงกรานแล้วคุณผู้ชม
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนจะออกไปทำงาน
ออกไปท่องเที่ยวแล้วก็กลับภูมิลำเนากันแล้วค่ะเชื่อว่าหลายคนก็เตรียมความพร้อมในการที่จะเดินทางไกลนะคะ
แต่สำคัญก็อย่าลืมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างรักษาความสะอาดกันด้วย
และสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือการตรวจสอบสภาพอากาศค่ะ
จนไปถึงสิบหกเมษายนเนี่ยฝนยังคงตกลงมาในหลายพื้นที่นะคะ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนทั้งความร้อนที่สะสมในพื้นที่
มีอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาแล้วก็มีลมเสริมเข้ามาเป็นลมทะเลเนี่ย
ทำให้อากาศชื้นอากาศร้อนเจอกันกลายเป็นกลุ่มฝนนั่นเอง
ถ้าดูลักษณะของกระแสทิศทางลมนะคะเราก็จะเห็นว่าลมทะเลก็คือจากอ่าวไทยเนี่ยพัดมานะคะ
แล้วก็มีคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดเสริมมาด้วยก็ทำให้อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวนหน่อยนะคะ
ฝนก็จะตกประปรายเกิดขึ้นหลายพื้นที่ดูจากโมเดลนี้จะเห็นเลยนะคะว่าแทบจะชุ่มฉ่ำทั่วไทย
ภาคใต้ตกแล้วก็ตกอีกนะคะทั้งฝั่งอันดามันรวมถึงฝั่งอ่าวไทยด้วยค่ะ
ส่วนตอนบนอย่างอีสานเหนือภาคตะวันออกภาคกลางก็ชุ่มฉ่ำกันหมด
แต่ไม่ถึงขั้นตกหนักเป็นแบบพายุฤดูร้อนแค่ชุ่มฉ่ำดับร้อนได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
หากพื้นที่ไหนมีฝนตกเยอะก็อย่าลืมสำรองน้ำเอาไว้ใช้กันด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะอากาศร้อนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ย
หลายคนมักจะเลือกวิธีคลายร้อนด้วยการลงเล่นน้ำ
อันนี้ขอเตือนเลยนะคะโดยเฉพาะเด็กอายุห้าถึงสิบสี่ปีนี่
ถือว่าอยู่ในสถิติของการเสี่ยงจมน้ำนะคะ
มีข้อมูลมาล่าสุดเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
จมน้ำเกิดขึ้นทั้งหมดยี่สิบเหตุการณ์
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนด้วยกันนะคะ
ซึ่งจมกันที่สระน้ำคลองและแม่น้ำที่ใกล้หมู่บ้านนั่นเองค่ะ
สาเหตุก็คือแน่นอนล่ะค่ะลงเล่นน้ำคลายร้อน
บางคนอาจจะว่ายน้ำไม่เก่งหรือว่าไปอยู่ในจุดที่ลึกเกินไป
พลัดตกน้ำค่ะเพราะฉะนั้นต้องให้ผู้ปกครองคอยสอดส่องดูแลให้ดี
หรือถ้าหากว่ามีโอกาสนะคะไปเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากการตกน้ำเนี่ย
สามคำจำง่ายค่ะตะโกนโยนยื่นนะคะ
ตะโกนคือตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ระแวกนั้นโยนคือโยนสิ่งของอาจจะเป็นห่วงยางนะคะ
หรือว่าเป็นไม้ค่ะเพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นเกาะขึ้นมา
และโทรเรียกหน่วยกู้แพทย์ฉุกเฉินนะคะหนึ่งหกหกเก้าให้ความช่วยเหลือกันได้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปดูเรื่องราวที่จังหวัดสุราธานีกันหน่อยค่ะ
พาลงเรือข้ามเกาะกันไปเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศกันที่นี่ค่ะ
คุณผู้ชมที่หมู่เกาะอ่างทองนะคะถ้าใครไปจะได้เจอ
วานบรูด้าแม่ลูกตอนนี้นะคะก็ออกมาอวดโฉมค่ะ
แม่คือแม่วันดีกับลูกคือเจ้าหวัดหยุดนะคะมาปรากฏตัวทักทายให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะมีข่าวดีเกี่ยวกับเต่าตะหนุค่ะ
ที่ขึ้นมาวางไข่บริเวณหาดแหลมขามชายหาดศูนย์ฝึกทหารใหม่
กรมยุทธศึกษาทหารเรือจังหวัดชนบุรีเป็นแม่เต่าตัวใหญ่น้ำหนักถึงสองร้อยกิโลกรัมเลยค่ะ
หลังจากมันวางไข่เรียบร้อยก็คลานลงสู่ทะเล
เจ้าหน้าที่ก็นับจำนวนไข่ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกฟองค่ะ
ก็หลังจากนี้จะดูแลรักษาแล้วก็เพาะพันธุ์ให้มันกลายเป็นลูกเต่าที่สมบูรณ์ปลอดภัยต่อไปค่ะ
อย่าลืมนะคะการเดินทางในช่วงนี้ต้องรักษาความสะอาดเว้นระยะห่างดูแลสุขภาพของตัวเองรวมถึงคนรอบข้างกันด้วย
จะได้ท่องเที่ยวสงกรานหรือว่ากลับบ้านอย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะดิฉันต้องไปขึ้นรถแล้วรถมาพอดีสวัสดีค่ะ